ไปดูกันเรื่องต่อไปกันบ้างดีกว่าไปดูฟุตบงฟุตบอลบ้าง
เหมาะกับคุณชนะเลย รายการนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าเมื่อรวมอายุนักฟุตบอลทั้งหมดแล้ว
โอ้โหเป็นพันปีนะครับคุณผู้ชมครับ จริง ๆนี่เป็นเกมการแข่งขันของผู้สูงอายุ ฮะจริงเปล่า
ไปดูกันหน่อยนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอ้โหฟุตบอลว่ามันแล้วนะดูบรรยากาศกองเชียร์มันกว่าเยอะเลย
โอ้โหแต่งตัว กระโปรงบาน พอ

นี่คือนักกีฬาฟุตบอลรุ่นใหญ่วัย เจ็ดสิบ ปีทั้ง สิบสอง คนจากโรงเรียนชราบ้านวุฒิวิทยาลัยกำลังโชว์ลีลาวอร์มร่างกายก่อน
นี่อันนี้คือวอร์มเหรอคะคุณ นี่คือเขาวอร์มวอร์มร่วมกับ

ที่จะลงแข่งขันกันในฟุตบอลรุ่นพิเศษเขาบอกว่าใช้เวลาแข่งขันเนี่ยสิบนาที
โอ้โหก็สู้กันสนุกสนานกองชงกองเชียร์ก็มากันเต็มเลยครับ

ก็ต้องมีกองชงกองเชียร์ด้วยเพื่อสร้างสีสันแล้วก็ความสนุกสนานภายในงาน
นี่จังหวะนี้ล้มแล้วก็ประตูเตะข้ามมาโอ้โหเบียดบี้สูสีกันแย่งกันจังหวะนี้เป็นไง
ยิงไม่เข้าโอ้โห เฉียวออกไปนิดเดียวโอ้มันจริง
โกเขาเล็กนิดเดียวเองอะคุณเนี่ยเนี่ย ครับ
ก็ต้องเล็กหน่อยแหมเอาสู้ไปสู้มาไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนออกมีอาการเหนื่อยจะเป็นลม
ก็ต้องหอบออกไปจังหวะนี้สำคัญ

ยอดเลยนี่การล็อกระดับโลกเลยนะครับเป็นไงล่ะ
กิจกรรมครั้งนี้นะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลในรุ่นระดับผู้สูงวัย
แล้วก็สู้กันสนุกสนานอย่างที่เห็นนะครับ
แล้วก็เป็นการแข่งขันของโรงเรียนนี้นะครับ
โรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัย
นี่มีขบวนพาเรทเชิญถ้วยรางวัลยิ่งใหญ่อลังการมากคุณค่ะ
คนถือป้าย ดิฉันชอบเออดิฉันชอบป้ายโรงเรียนนะ ผมชอบคนข้างหลังเนี่ย
นี่น่าจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ เป็นขบวนพาเหรดเชียร์ลีดเดอร์กองเชียร์ต่างๆแต่ละสีแต่ละทีม ใช่ครับ ครับก็ดูแล้วเนี่ยก็สนุกสนาน
แล้วครับและนี่ก็เป็นช่วงของการแข่งขันนะครับก็เหมือนเป็นการให้ผู้สูงอายุเนี่ยเขามี
กิจกรรมได้ทำร่วมกันแล้วก็เป็นการออกกำลังกายด้วยนอกจากได้ออกกำลังกายในการได้มาเจอกัน
แบบนี้มันเป็นการสร้างจิตใจให้แข็ง
แรงแล้วก็คึกคืนนี่ดูคนนี้ดิเต้นตั้งแต่
งานเริ่ม งานจบยังไม่หยุดเลยนะ นักฟุตบอลข้างหลังไปเต้นด้วยค่ะคุณ แหมนี่ไงถึงว่าเป็นลมเป็นแรงไม่ได้เตะบอลเป็นลมหรอกคุณเต้นเป็นลม
เอาล่ะโอ้โหนี่ก็สนุกสนาน

แล้วก็บรรยากาศแบบนี้กับการแข่งขันแบบนี้
ถ้ามีอีกเดี๋ยวเราจะมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
จากนี้คุณผู้ชมยังไลน์มาพูดคุยกับเราอย่างต่อเนื่องเลยนะเนี่ย
บอกว่าอยากจะเห็นรูปคุณชนะตอนเด็ก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไหมเอามาโชว์ไหม มีหลายคนเลยส่งมาว่า
ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่อยากให้คุณชนะโชว์อะไรรู้ไหม

ตอนนี้นั่งเฉยก่อนมีคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้คุณชนะโชว์นั่งเฉยแป๊บนึง
ให้บางทียิ้มเฉย อันนี้ออกแนวรำคาญ